อยู่ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีพลวดลงไปในหลุมเลย
มิดไปทั้งคันเลยนะฮะแล้วมีการโพสต์เตือนนะครับ
โพสต์ไว้แบบนี้บอกว่าเตือนภัยเด้อพี่น้อง
วังตะพินสะพานสี่ห้วยปราบ
ถนนมันยุบตัวลงไปแบบนี้ช่วงจะถึงซอยสิบ
แฮชแท็กหนุ่มสาวโรงงาน
แฮชแท็กไม่มีสัญญาณไฟส่องสว่างเด้อครับ

ใช่ครับนี่คุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์มันจมมิดลงไปเลย
เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ร่วงหายมิดคันเกือบขิด

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
คือมีคนเขาขับรถไปมาแถวถนนเส้นนี้
ในพื้นที่จังหวัดระยองและปรากฏว่าเห็นหลุมมันยุบแบบนี้

ปรากฏว่ากำลังจะห้ามรถไม่ให้ขับผ่าน
อยู่มอเตอร์ไซค์มาพลวดตกหลุมต่อหน้าต่อตาเลย

แล้วก็พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
โอ้โหมอเตอร์ไซค์พลวดลงไปทั้งคันแล้วนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้
ตรงถนนสายวังตาผินสะพานสี่ตำบลปลวกแดงจังหวัดระยอง
เพราะว่าเขาขับรถผ่านไปผ่านมาตรงนี้
พลเมืองดีชื่อว่าพี่พีรพัฒน์บางสำรวจนะฮะ
เขาบอกว่าโอ้โหพอเห็นหลุมยุบปุ๊บคิดว่าไม่ปลอดภัยแน่
เขาจอดรถเลยนะเปิดไฟกระพริบเลยนะ
แล้วกำลังจะโบกรถคันอื่นให้ไปปี๊ดไปทางอื่นไปทางอื่น
ปรากฏมอเตอร์ไซค์มาร่วงตกหลุมต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะฮะ
เขาก็เลยแจ้งตำรวจสภปลวกแดงและหน่วยงานท้องถิ่น
ให้เข้ามาแก้ไขเพราะกลัวว่าจะมีรถตกลงไปในหลุม
มีคนเจ็บคนตายอีกนะครับทีมข่าวของเรา
ก็เลยสัมภาษณ์พี่พลเมืองดีคนนี้ผ่านโทรศัพท์ซะหน่อยนะฮะ
แสดงว่าตอนที่หลุมมันยุบนั่นน่ะคือตอนหกโมงเนี่ยนะ
ไทม์ไลน์ก็คือว่ายังยังไม่ยุบเนอะ

มายุบช่วงหกโมงกว่าจนตอนทุ่มนึงแล้วพี่ไปเจอคนเจ็บใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ผมอยู่หน้างานเลยครับผมอยู่หน้าหน้าหลุมตรงนั้นเลย

โบกรถอยู่แล้วก็ไลฟ์สดด้วยครับ

ครับผมแล้วก็พอดีรถรถอีกคันนึงมันคู่กันมา

ถ้าถ้าน้องหลบไปข้างข้างขวามือนะครับก็อาจจะชนรถครับ น้องได้ตัดสินใจพุ่งมา
ไหมฮะตัวคุณพีรพัฒน์อยู่หน้างานพอดีคุณ

กำลังจะไปโบกรถนะฮะอยู่หน้างานหน้าหลุมกำลังไลฟ์อยู่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

คุณผู้ชมฮะทีนี้เราไปสำรวจตรวจสอบหน่อย

มีแล้วนะฮะจนถึงช่วงเช้าวันนี้นะครับ
แล้วก็ไปถามถึงสาเหตุด้วยถามสาเหตุก่อน
นายช่างไฟฟ้าของอบตปลวกแดงนะครับ

บอกว่าก่อนหน้านี้มีการทำแสงสว่างส่องริมทางให้คุณนะ
ก็ต้องร้อยสายไฟลงใต้ดินใต้ถนน
เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งปรากฏไปถูกท่อปลาปลา

และน้ำมันซ้อใต้ดินจนเกิดหลุมยุบขึ้นนะครับ
ทีนี้ตอนเช้าคุณเครื่องมือหนักมาแล้วฮะ
เห็นไหมเห็นเครื่องมือหนักไหมรถอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
เพราะว่าทางด้านของพอกองช่างอบตปลวกแดงจังหวัดระยอง

นำเครื่องมือหนักพร้อมคนงานลงพื้นที่แก้ไขหลุมยุบบนถนนนี้นะครับ
หลังจากที่มีรถจักรยานยนต์ตกลงไปจมมิดคัน
มีคนเจ็บหนึ่งรายเมื่อช่วงค่ำนี้
โดยพอบุญเลิศยืนยันว่าสาเหตุหลุมยุบ
เพราะว่ามีช่างมาเจาะร้อยท่อสายไฟใต้ถนน
ขณะเจาะหัวเจาะไปโดนท่อประปาขนาดใหญ่จริง
มันก็เลยเกิดแรงดันน้ำดันดินข้างใต้เนี่ย
กัดซ้อไปหมดเลยนะคุณนะจนเกิดเป็นหลุมยุบ
แล้วก็ตัวถนนมันยุบลงไปนะครับ
ล่าสุดดำเนินการแก้ไขกลบหลุมแล้วจ้า
คุณผู้ชมฮะจะไม่มีใครลงหลุมนะ
กลบเรียบร้อยแล้วส่วนคนเจ็บนั้นนะฮะทางด้านของอบต.
ประสานผู้รับเหมาติดต่อแล้วก็ดูแลเยียวยาต่อไปนะครับ